นี่ในขณะที่เราพูดพูดกันไปว่าเอาเข็มที่สามแล้ว
คุณผู้ชมบางท่านส่งข้อความ ยังไม่ได้เข็มที่หนึ่ง

โดนเลื่อนไปแล้วยังไม่มีบอกเลย สรุปเขาจะเลื่อนเร็วขึ้นหนุ่มเนี่ย
เพราะตอนแรกเขาขยับไปสี่เดือนถูกต้อง
ถ้าไม่ใช่สามเดือนเขาจะขยับเป็นแบบว่าเร็วขึ้นคือยังไง
คือเอาตรงเลยนะ ตอนเนี้ย ไม่กี่วันเอง

จริง มันยังไม่มีวัคซีน แล้วเราค่อยแล้วเราครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าไลน์กลุ่มเสียกันหรือเปล่า คือวันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เป็นอย่างนี้
บางทีไม่ต้องพรุ่งนี้หรอกเช้าเป็นอย่างนี้บ่ายเป็นแบบนี้บางทีเราก็งงนะ

ฉันเป็นคนที่ซื้อชิโนฟาร์มอย่างนี้เราก็คิดว่าเราซื้อปุ๊บ
แล้วเราจะแบบว่าฉีดให้คนที่เราอยู่รอบตัวเราได้หมดใช่ไหม
ไม่ได้ต้องส่งรายชื่อไปให้หมดนะเม
แล้วก็ต้องรอคิวแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องเลือกโรงพยาบาล

ทำให้รู้ว่าไงรู้ป่ะทุกคนตอนนี้ต้องการวัคซีนหมดเลย
ประเทศไทยเป็นประเทศที่แปลกนะคนต้องการวัคซีนหมดเลย

คนไทยตอนนี้อยากฉีดวัคซีนกันหมดทั้งประเทศเลยจริง
คุณดูแล้วกันเอาก่อนหน้านี้ใช่ไหม

ทางสบคเนี่ยเขาออกมาประกาศว่าไงนะว่าเอ่อมีอ่า
ให้อ่ามีถ่ายละครได้แต่ว่าขอจำกัดคน เมื่อวันจันทร์
นะพี่ เขาคือให้เริ่มยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ใช่ไหม เริ่มยี่สิบเอ็ด
ประกาศวันศุกร์ อ่าแล้วยี่สิบเอ็ดให้เริ่มถูกป่ะ ใช่ถูกต้อง
เริ่มถ่ายละครได้แต่ไม่ไม่มีบทกอดรูปจูบคำมาต่างๆ
นาไม่มีอืมต้องมีการรักษามาตรการการปลอดภัยอ่า
คนอ่านก็เอาก็สามารถห่างกันสองเมตรเอ่อมีฉาก
กั้นไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยปุ๊บออกมาปุ๊บมัน
วันที่ยี่สิบเอ็ดทำได้ปุ๊บ ก็เนืองใส่ ยี่สิบสองทำไม่ได้
อยู่เลย ไม่ของเราของเราถอดได้หนุ่มแต่ต้องอยู่สองเมตร
วันนั้นมี มีบางที่ ก็โดน คุณ ยัง ตอนเนี้ยล่าสุดเนี่ย
มีทางช่องช่องนึงเนี่ยเขาถอดหน้ากาก
เขาก็ถูกเขาถูกด่าเขาถูกตำหนิกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวต้องขอไปคุยกับกสทชก่อนวันพุธ
ผมก็ไม่เข้าใจก็คือวันนี้ว่าตกลงมาตรการจะเป็นยังไงต่อไป
ผมก็เลยไม่รู้ว่าทำไมไม่คุยกันก่อน

เมื่อเช้ามีบวงสวงละครเรื่องหนึ่ง

เขาถอดแมสกันหมดแล้วคนก็ยืนอยู่ถ่ายรูปรวมก็ชิดกันอยู่นะ
เช้านี้มี ภาพ ออกมาน่ะ ตอน แรกอะทุกคนกองถ่ายอะเตรียมเปิดกันหมดแล้วล่ะ อย่างช่องวันเนี่ยเขาประกาศเลยว่าอืม
สมมุติทุกคนทีมงานยังไม่ฉีดสองเข็มยังไม่มีการเปิดกอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบตอนแรกคิดว่าเออเขาจะผ่อนผันกันแล้ว
ไม่ได้ผ่อนผันอะ คือคือไม่รู้จะผ่อนหรือยังไม่ผ่อนแต่เขาบอกว่าเขาทำได้แต่มันก็มีสองมุมมอง คือสองมุมมองจากทางรัฐนะมุมมองก็บอกจริงเขาเขาถ่ายได้อีกมุมนึงไม่ได้ยังไม่ได้ ไม่รู้ยังไง คือผมว่า
เรื่องนี้ในหลายเรื่องเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วอะมันต้องกลับไปคุย
เคลียร์กันซะก่อนว่าจะเอายังไงเพราะเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องเล่นเล่นนะ
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของมนุษย์เลยนะ บางคนอย่างเช่นวันก่อนเห็นไหม
จะเปิดให้แบบมีเข้าไปทำกิจการทำผมทำเผ่าทำหน้า
ทำอะไรได้ แป๊บเดียวทุกคนเริ่มเฮ ฉันดีใจมาก แล้วก็หยุด
เสร็จปุ๊บไม่อนุญาต คือ คือผมก็ไม่รู้จะอธิบายคำไหนดี ใช่ไง
คือ แต่เอาจริงถ้ามันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึก
อันนี้ในฐานะคนปกติทั่วไปเป็นประชาชนคนนึงถ้าแบบมีอะไรที่
ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเฮ้ยการที่ใช่
ถ้าเราจะถอดแมสในการกลับไปเล่นละคร
หรือเราออกมาทำงานโดยที่เราจะมีการเจอคนได้อย่างนี้
เราก็อาจจะทำด้วยความแบบสะดวกใจมากขึ้น

ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้มันไม่ใช่ปัญหา
คือพี่ใส่จนตอนนี้พี่ถอดพี่ก็รู้สึกพี่แปลกแล้ว

ทุกวันนี้ถอดหน้ากากอนามัยพี่รู้สึกพี่แปลก
เออใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่มีปัญหา
แต่ขอเอาความชัดเจนว่าจะเอายังไง

ฝ่ายนี้ฝ่ายนู้นสถานีที่ไปคุยกันจบปุ๊บแล้วบอกมา
เอาไงคือเราเรารู้เดี๋ยวเราทำให้ เท่านั้นเอง อืม

พรุ่งนี้เป็นแบบนี้บอกเช้าวันนี้เย็นเป็นแบบนี้อย่างนี้
งงแต่ไอ้เรื่องบางเรื่องที่แบบควรจะทำ
อย่างเช่นว่าช่วงสงกรานไม่ควรจะปิดไม่ให้ไปเที่ยวกัน
ก็ปล่อยให้ไปแล้วมันก็เกิดเป็นแบบเนี้ย
คือนึกออกไหมคือผมว่าในเรื่องบางเรื่องเนี่ย
มัน อะไรที่ควรทำก็ไม่ทำอะไรที่ไม่ควรทำมันก็ทำ
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่มันแบบคนก็ไปพูดอะ
ตอนนี้เขาไม่ได้คุยกันเขาก็บอกว่าอะงั้นไปถามฝ่ายนั้นสิ

มันต้องมีศูนย์กลางหรือเปล่าพี่ ไม่ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานน่ะเหมือนกับมันยังไม่เหมือนกับ ไม่มีการพูดคุยกันอะ ฉันว่ามัน ทุก
อยู่ที่ศูนย์กลางมีคนสั่งคนเดียวมันก็ต้องบอกได้สิว่า

ก็นายกเขาบอกต่อไปนี้ให้ฟังจากเขาคนเดียวไง

เพราะฉะนั้นเราฟังจากนายกคนเดียวแล้วกัน

ก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าเพราะอย่าลืมนะว่าสอบคอตอนประกาศออกมาเนี่ย
ก็ประกาศในในคือนายกก็เป็น เป็นเป็นหัวหน้า เป็น
มาจากทางสมชในการที่ เป็นคณะกรรมการ
สั่งสวบคอมาแล้วถึงจะถ่ายทอดออกมานะ

แต่ ว่าที่บางอย่างของการประกาศอะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนก็นี่ไงก็
อาจจะอยากรู้บางเรื่องกับบางเรื่องที่อยากรู้มากกว่านั้นแต่ไม่มีการพูดไง
เอาง่ายคำถามแรกมันรู้ว่าวันนี้วัคซีนถามเนี่ยเห็นไหมคนก็ยังส่งมา
อยากฉีดวัคซีนค่ะแต่ไม่มีให้ฉีดเมื่อไหร่จะมาอำเภอปักทงชัยคะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่

เอางี้ดีกว่าง่ายอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้าเอาไง

นี่ไงบางคนถามวันที่นายกหรือหนึ่งกรกฎา
อะนี่เห็นไหม แค่อย่างนี้ยังตอบไม่ได้เลย

ไม่รู้ว่าเขานับวันไหนเพราะเขาไม่ได้พูดชัดเจน

ก็นั่นแหละนายกเขาถึงตั้งศูนย์ข่าวปลอมไง

แต่ไม่รู้ข้อเท็จจริง นายกเขาตั้งแล้วเธอไม่รู้เหรอ
ว่าค่ายไหนอยู่อยู่ที่ไหนแล้วมาได้คุยกันทีเดียว
จากดูราคาแล้วคนไทยบอกโอเคเราพอจะจ่ายกันได้
แต่ปรากฏว่าก็ยังบอกว่าไปไตรมาสสี่

คุณอนุทินเขาก็ยืนยันมาชัดเจนเขาก็บอกแล้วนี่ว่าเราเป็นแค่คู่เจรจา
เราไม่ได้เป็นผู้คนสั่งผลิตนะเข้าใจด้วย
ทุกประเทศก็เป็นแบบนี้หมดเราก็เป็นผู้เจรจา
เพราะเราต้องซื้อวัคซีนจากเขาทุกประเทศก็เป็นแบบนั้น
นั่นแหละแต่ก็สรุปง่ายว่าเรายังไม่มีฉีด

เพราะฉะนั้นตอนนี้ม้าหลักของเราก็มีแค่
สามวันเนี่ยนะฮะ สรุปภูเก็ตเหรอคุณแม่

ก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยฉันอยากจะไปเที่ยวหนองคาย
ไปเที่ยวถ้ำนาคาฉันไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าก็ไปไม่ได้อีก

อันนี้หนูก็ต้องหาลูกทัวร์ลงภูเก็ตนะ

นักท่องเที่ยวมากรุ๊ปแรกยังหายได้เลยอะ
ยังหายออกจากที่พักได้เลยอะ หายไปไหน

เขาก็ไม่ยอมกักกันไงเมย์เข้าใจป่ะ

เถอะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนการเถียงกันไปเนี่ย

ง่ายเลยตอนนี้ปัญหาที่แย่ที่สุดคือเรื่องของการสื่อสาร
ถ้าสื่อสารชัดเรารู้อะไรคืออะไร

ประชาชนงงแล้วก็จะเป็นแรงสะท้อนกลับไป